ครับหัวทองเชียวผู้ชายค่ะ

มีเพศสัมพันธ์กันริมถนนที่พัทยา

แจ้งตำรวจเลยคุณผู้ชมลองดูฮะ
ที่เราเบลอมุมนี้เลยดอม

ดูสิรถผ่านไปผ่านมา

ตีสามได้เวลาของเขากันน้ำแข็ง

ชาวบ้านไปเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ใกล้สี่แยกไฟแดงสายสามตัดพัทยากลาง
โอ้โหแยกชุมสายเมืองพัทยาน่ะตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
คลิปปรากฏภาพชายชาวต่างชาติผิวขาวผมสีทองสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร
อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีได้
ส่วนผู้หญิงตัวเล็กสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่ง ร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ
มีเพศสัมพันธ์กันอยู่ข้างเสาไฟฟ้าแรงสูงครับไฟแรงจริง ไม่ใช่ไฟเสาไฟฟ้านะ โอ้
ไฟรักนี่แหละ โอ้โหรักหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าดอม
โดยไม่สนใจใครเลยที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดิไปดูดิตรงนี้มันมันอยู่ตรงไหนยังไง
ไปจุดเกิดเหตุนะฮะก็ไปเจอแว่นสายตาเจอของเขาสองคนนี่แหละ
ไม่รู้ของใครบ้างตกอยู่นะฮะนี่แว่นสายตาอะไรตังค์สามบาทนะ
เหรียญบาทด้วย อ่าแล้วก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านค้าใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
พบว่าชายชาวต่างชาติเดินเข้าไปหาผู้หญิงคือเธอลักษณะคล้ายคนเล่ร่อน
นี่ไปแล้วดิ่งไปแล้วดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมดิ่งไปแล้วนั่นจะเสาไฟแล้ว
คือผู้หญิงเขานั่งอยู่เหรอ เออนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกับว่าเขาใช้ตรงนี้เป็นที่พักเขาอะ
เออชายชาวต่างชาติตีสามได้ดิ่งเข้าไปเลยคุณผู้ชมอยู่หลังตู้ไปรษณีย์จากนั้นทั้งคู่เหมือนจะคุยอะไรกันทักอย่าง
โอ้โหคุยกัน ไม่รู้คุยแป๊บเดียวคุยแป๊บเดียวทำอะไร เจรจาตกลงกันหรือเปล่า
คุยแป๊บเดียวเสร็จ featuring ครับคุณผู้ชมฮะภาษาวัยรุ่น featuring ครับ
คุณผู้ชมถามว่าเซ็นเซอร์ทำไมอยากเห็นไม่ได้คุณผู้ชม
อุจจาระ เออ ดอมยังเฮ้ยคุณผู้ชมลองคิดดู เฮ้ย ขนาด
เนี่ย featuring กันอยู่ตรงเนี้ยแล้วรถแถวนี้นะ รถแถวนี้ที่ที่จอดติดอยู่นะเออ
นี่เลยลูกอย่าดูบางทีมีเด็กมีอะไรไปอย่าดู
ถ้าริมถนนมันก็คิดเป็นอย่างอื่นไม่ค่อยได้นะเราไม่ได้ว่าเขา
ดูพี่บุญชินหน่อยพี่บุญชินอ่อนถาวรถ่ายคลิปเล่าบอกว่า
ขณะขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่จะไปตลาดนะครับ
จอดรถติดไฟแดงหันไปเห็นชาวต่างชาติกับผู้หญิงไทย
ฟีเจอร์ลิ่งกันอยู่พี่เขาจอดรถแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
ถ่ายทำไมจะเอาแจ้งตำรวจโอ้โหอันนี้ดี พี่ สุด ยอดพี่
โอ้พี่เขาคนคนที่นี่อะเสียภาพลักษณ์
เออไฮซีซั่นเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บชายชาวต่างชาติกับผู้หญิงคนไทยเนี่ย
ไม่รู้ว่ากลัวตำรวจหรือว่ามันมันจบพอดีไม่รู้นะรีบดึงเกงขึ้นฟึบ
กลับเลย ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา
สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนี้
เดี๋ยวจะเชิญตัวมานะฮะเชิญตัวทั้งสองคนมาสอบสวนเลย
และดำเนินคดีอย่างที่ผมบอกครับดำเนินคดีต้องเดินดำเนินคดีแหละนะฮะ
กี่ข้อหาก็ว่ากันไปแต่กระทำการขายหน้าในใช่แน่
เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
รวมถึงที่เกิดเหตุอยู่ใจกลางเมืองพัทยาครับ
โอ้นี่โลกมันจะแตกแล้วเหรอเนี่ยถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ